สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ วันพ่อแห่งชาติเป็นพ่อคนละ เป็นพ่อ เป็นพ่อที่ดีครับ
น่ารักมาก ใช่เขียนนะโอ้ยแบบอวยพรคุณพ่อนะอวยพ่อสุดฤทธิ์เนาะช่วงนี้เป็นไรนะอวยพ่อ

ได้นิสัยเสี่ยมมาจากกัญชัยตั้งแต่เมื่อไหร่

นี่ฉันดูในนี้เธอเป็นคนลง เองอ๋อเดี๋ยวก่อน

จะมาเหรอ เอา ไม่ใช่อันนี้ก็ปากไม่ดี
อะไรจะพากันไปไหว้พระสังฆราช

อืม นี่แต่เวลาด่าด่าลูกน้องนี่ยาวกว่าทั้งพ่อทั้งเพื่อนเลยนะ เอ้า

คือแบบคือเขาเหยียดอะเหยียด
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าแบบด่า
ด่าเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนทหารทหารเกณฑ์ที่อยู่ในบ้านนะครับ
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าไปเขาไปสืบสอบกันไปแล้ว
กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะมีอาการทางจิตนะครับคุณผู้ชมครับ

จากกรณีที่โลกโซเชียลเขาได้มีการเผยแพร่นะครับ
ซึ่งอ้างว่าเป็นลูกสาวของนายทหารระดับผู้การนะครับได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพ
ขณะที่ทหารเกณฑ์นั้นมาทำงานที่บ้านของตนในค่ายทหารให้ทหารเกณฑ์นั้นล้างรถทำความสะอาดบ้าน
เตรียมจัดงานบุญแม้กระทั่งฉีกเอ้ยปลอกทุเรียนให้กิน
และโพสต์ข้อความในเชิงแสดงอำนาจและดูถูกทหารเกณฑ์อย่างภาคภูมิใจ
โดยข้อความนั้นระบุนะครับว่าทหารใหม่มาทำดีเอาหน้าไม่รู้เวลา
ฉันจะออกไปข้างนอกโดนด่าไปอีกสามคนให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่นะฮะ
แล้วก็ลงรูปแบบนี้เห็นไหมฮะนอกจากนี้นะครับ
ยังมีภาพในอริยบทการทำงานบ้านต่างนานาพร้อมข้อความอีกนะครับว่า
ทหารที่บ้านนั้นมีแต่หน้าลาบป๊อปเพลีย พ่อไม่เคยเอางานดีๆมาเลย
ทำเอาชาวเน็ตนั้นเกิดกระแสไม่พอใจนะครับที่นำภาพทหารเกณฑ์ไปเป็นคนที่ทำทหารเกณฑ์เนี่ยไปเป็นคน
รับใช้แล้วก็ถูกแบ่งชั้นวรรณะแล้วก็ไม่ให้เกียรติ
ซ้ำยังมาถูกเหยียดหน้าตาด้วยนะครับจึงถามหาความถูกต้อง
และต้องการให้มีการตรวจสอบแม้ว่าสาวรายนี้จะมีการปิด
เฟซบุ๊กไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะ
แหล่งข่าวระดับสูงนะฮะใช้คำว่าระดับสูงของทัพภาคที่สองนะครับ
ของค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาเขาเปิดเผยมาแล้วนะครับว่า
กรณีดังกล่าวนั้นจากการตรวจสอบเนี่ยไปพบแล้วนะครับว่าภาพที่มีการโพสต์
แล้วก็เป็นกระแสร้อนแรงอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพเก่านะฮะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งนายทหารคนดังกล่าวเคยรับราชการอยู่ที่กองทัพภาคที่สอง
แต่ตอนนี้เนี่ยได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งสุดท้ายที่กองทัพไทยที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ก่อนเกษียณอายุราชการเมื่อปีที่แล้วแต่ภาพที่ถูกโพสต์นั้นเป็นภาพในบ้านพักที่จังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งมีการจัดงานศพที่บ้าน และนายทหารคนนี้เนี่ยนะฮะ
มีลูกน้องที่เป็นนายสิบสนิทคุ้นเคยกัน
จึงไปช่วยงานและอาจพาพลทหารอื่นๆหรือว่าทหารเกณฑ์นั้นไปร่วมกันช่วยงานด้วย
ก็เลยมีภาพออกมาแบบนี้นะครับอืม
ทางนี้จากการมีจากการตรวจสอบนะฮะหญิงสาวคนที่โพสต์เนี่ย
ก็ปรากฏว่าแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นลูกสาวผู้การจริง
ไม่ใช่ลูกสาวของนายทหารคนนี้นะครับแต่เป็นหลานสาวนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีปัญหาป่วยทางจิต และทราบว่าขณะนี้หญิงสาวคนดังกล่าวนะครับ
เป็นผู้ป่วยรับรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาราชนครินทร์
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา เนี่ยนะครับ
ป่วยทางจิตเหรอ จิตสิ จิตสิ นี่ป่วยไหม สรุปแล้วป่วยทางจิตจริงๆ
ทางจิตเพราะว่าเหมือนแบบต้องการเป็นคนมีความสำคัญต้องการแบบอยากให้ทุกคนมาอวย
อยากให้ทุกคนมายกยอปอปั้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นคืออาการแรกเริ่มนะหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบเนี้ย
แล้วอย่างนี้แรกเริ่มอะเนี่ย เหรอ แรกเริ่มสิ แรก แต่ปรากฏว่าจริงๆวันนี้เขาเขาก็รอว่าจะออกมาพูดว่าไง
แต่ก็ยังไม่มีการตอบโต้กลับมาเลยไม่มีเลยนะคนก็เลยรอ อ๋อ สรุปแล้วนางรักษาตัวอยู่ เพราะรักษาตัวอยู่ ผู้หญิงคนนี้เขารักษาตัวรักษาตัวอยู่
แต่นางก็คือปกติก็คือใช้ชีวิตปกติแล้วแต่เล่นเฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือมันเป็นภาพเก่าเขาบอกตั้งแต่ปีหกหนึ่งคือปีที่แล้ว
ตอนนี้คง ตอนนี้คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะรักษาอยู่คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะ ใช่
แต่ก็ตอนนั้นที่บอกอุ้ย อะไรที่บอกว่าที่คนตกใจที่บอกว่าเอาชุดข้าราชการทหารบอกว่าให้เลือกเอา
พ่อบอกว่าอยู่แค่เอื้อมแล้วนะคนอื่นต้องเสือกกระเสือกกระสนที่จะมาเป็นอาหาร
แต่สำหรับเขาเนี่ยแค่หยิบมาใส่ก็ได้เป็นอาหารแล้วเหมือนว่าแบบตำแหน่งใหญ่มากจะเป็นเมื่อไหร่ก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยอืมเต็มที่ไปเลยชีวิต
เฮ้ยทำไม คุณจะเฮ้ยทำไม แปลก เราไปงานเลี้ยงเออจัดเลี้ยงเลี้ยงสังสรรค์ของพรรคร่วมรัฐบาลกันดีกว่า
ถ้าสมมุติจะดูกันแล้วเนี่ยสิบแปดพรรคร่วมพี่หนุ่มคิดดูแล้วกันว่าสิบแปดพรรคร่วมนั้น ไหวไหมคนกลาง
แกก็มีอายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสบาย

สรรกระชับมิตรเพื่อไม่ให้แบบว่าเออเสียงแตกเสียงล่มเสียงอะไรเพื่อจะมีการประชุมกันต่อไป
เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยมันล่มไปสองครั้งมันแพ้ทางฝ่ายค้านไปสองครั้ง

เอางูเห่ามาแล้วนะฮะซึ่งโอเคละก่อนหน้านี้ก็คือ
นายกเองนะฮะบิ๊กป้อมเองแล้วก็เราเห็นดาวเด่นประจำสภาอีกคนหนึ่ง
คุณเต้ คุณเต้ที่ตอนแรกประกาศตัวว่าเป็นฝ่ายค้านอิสระไปแล้วเนี่ย
เออ ก็ได้กลับมาร่วมกับเขานายกนี่กอดคงกอดคอ อุ้ย
นายกนี้ปีใหม่ อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
ปีใหม่เนี้ยนะพูดให้น้อยน้อยหน่อยอ่า
เท่านั้นไม่พอนายกกอดคอปุ๊บผมเล่นกล้าม
ผมเล่นกล้ามนายกดื่มวายไปนิดนึง เออ
ผมเล่นกับผมเลยสบายมากตัวนายกหนักมากเขาว่าอย่างนั้น
นะฮะคุณเต้ออกมาพูดอย่างนั้นเลย งานสังสรรค์ก็ประกอบไปด้วยเออเออ

อ้าวเขาไม่ให้มี ไม่ใช่ไม่ให้อุ้ย

ไม่แต่อันนี้ไม่สมเหตุสมผลจริง

ทำไมเมื่อวานถามว่าทำไมข่าวใส่ไข่ไม่เล่าล่ะเมื่อวาน เขายังไม่มีกรณีที่พูดถึงหูฉลามอี
นวัดมันเพิ่งพูดถึงหูฉลามเมื่อวานนี้

ฉันเรื่องอะไร พี่หนุ่ม คุณแม่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะดรดูอยู่นะ อุ้ยไม่

ดรจะบอกว่าดรอยู่บนเขา

ไม่หนักเรื่องจริงว่ายังเขาอยู่เชียงรายอยู่เหมือน

งานนี้ทำหลายคนวิภาควิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม

เป็นแคมเปญที่สังคมกำลังร่วมกันลนรงค์ว่า
เฮ้ย เลิกทานเถอะ

รณรงค์ต่อต้านการบริโภคหูฉลาม

เพราะป้องเป็นคนหนึ่งที่แบบรักทะเลอะ
แบบว่าถ้าสมมุติว่างปุ๊บป้องมันก็จะไปดำน้ำดำอะไรของมัน

อนุรักษ์เขาเป็นพวกอนุรักษ์ด้วย
มันเป็นคนที่อนุรักษ์หนักมากแต่ไม่ได้ออกสื่อเอาตรง
มันเป็นคนที่แบบว่ากรีนพีชตัวจริงอะ

อ้าว ผัวฉันฉันก็ต้องรู้สิ ฉันรู้ดีโอ้ย

หนักนะเนี่ย แล้วยังไง

เขาเขียนว่าไงเมื่อปีสองพันสิบสองทำไม
ระบุว่าฉลองยังต้องมีฉลามกันอีกหรือ
คนลนรงค์ก็ลนรงค์กันไป

ปาร์ตี้สยบรอยร้าวหรืออะไรก็ทำไปครับ
แต่ฉลามไม่ได้รู้เรื่องด้วย

ทำลายระบบนิเวศในท้องทะเล

เห็นว่างานเลี้ยงของพักร่วมรัฐบาลเนี่ย
ที่หนึ่งในเมนูอาหารค่ำก็คือ
ซุปหูฉลามตุ๋นหม้อดิน
ว่าความพยายามในการลนรงค์ให้คนไทยเนี่ย
ความสัมพันธ์ของการเลิกบริโภคหูฉลามเนี่ย
อาจไปไม่ถึงผู้นำในรัฐบาล นี่ไง
ท่านจึงกลายเป็นผู้บริโภคเสียเอง
ฉลามถามว่ามีบทบาทในทะเลยังไง

ฉลามมีบทบาทสำคัญในท้องทะเลที่ไม่เหมือนปลาอื่น

เป็นผู้รักษาความสมดุลของมหาสมุทร

เป็นผู้รักษาความสมดุลของมหาสมุทร
ที่เป็นบ้านของสัตว์ทะเลเหมือนเสือในป่า

ระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยอาจจะถูกทำลาย
การบริโภคหูฉลามแล้วก็เมนูจากฉลามอื่นเนี่ย
จึงไม่ใช่การบริโภคที่ยั่งยืน

ที่ทุกคนสามารถช่วยฉลามคือ

แล้วก็ร่วมร่วมกันอนุรักษ์อะไรอย่างนี้

ก็มีแฮชแท็กอีกฉลองไม่ฉลามกันเถอะนะ
ฉลองไม่ฉลามหยุดกินหูฉลามเท่ากับหยุดฆ่า

มีพี่มอสมีไผ่พาทิตไอ้ไผ่พาทิตก็กรีนพีซอีกคนนึง
ทุกคนไปปรบมือดูสิกดไลค์ไม่ใช่ร้อยสิบหกไลค์อะแม่ดูสิแป๊บเดียว บอล
อัศนัยนี่คุณนวัดก็ไป
คุณนวัดก็มีการโพสต์เหมือนกันว่า

คุณนวัดทีวีก็คือนวัดอิสระไกรศรี

หนีไม่แคร์ทุกโครงการกล่องโฟมก็ใช้นะฮะ
ป่าสงวนก็หายสงสารฉลามมากครับ
คุณภูริก็ไปเมธานีกิ่งพยม
มีพี่มอสนะครับแล้วก็มี

นี่นี่ก็มี คุณธนาธรฮะ แล้ว คุณกดไหมตัวคุณกดยัง
ไม่ได้กดค่ะเป็นกุญซือค่ะ
กดเออคุณกดไลค์แล้วเออคุณกดแล้วนะ เออ แล้วเดี๋ยว อืม นี่

บ้า นะฮะ ไม่ได้ไปนะ แล้วพ่อคุณแม่อยู่ไหนอะ

ฟิล์มธนพัฒน์ก็ไปเห็นไหมล่ะนะฮะ

มันก็ไม่ได้มีคุณค่าทางอาหารหรือเปล่า

ล่าฉลามกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเดี๋ยวนี้คือ

ป้องอะมันเป็นคนที่แบบจิตใจจริงลึกอะเท่าที่รู้จักกับเขาอะ
เขาเป็นคนที่แบบว่าธรรมชาติจ๋ามาก

ไปดูว่าปากการังตรงไหนที่มันสูญเสีย
แล้วป้องก็จะแบบว่าทำในแบบของตัวเอง

เวลาฉันไปดำน้ำเจอปากการังมันก็บอกอย่าไปทำลาย

เมื่อกี้ผมคิดว่าเออสิ่งที่ป้องไปทำเสมอคือใส่ตีนกบ

ไม่ใช่

เดี๋ยวก่อนใส่ตีนกบคืออะไรไม่เข้าใจ

ใช่ก็หมายความว่าคุณมดดำก็บอกว่า
สิ่งหนึ่งซึ่งคุณป้องต้องทำเสมอก่อนดำน้ำ

บอกว่ามันสะพายออกซิเจนเลยล่ะ

เขาบอก ว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใช่ เหนื่อยเลยวันนี้วันนี้วัน วันนี้วันพ่อนะ

ลดละ เลิก ดูจิต ดูจิต

ขอแนะนำให้คุณม้าดูจิตก่อนวันเกิดนะ

วันเกิดวันที่ วันที่แปดอีกสามวัน

ตกลงแฟนมาใช่ไหม

นางบอกนางจะมีเซอร์ไพรส์ไงเธอ อะอืม

ตามห้างสรรพสินค้าหรือที่ปั๊มน้ำมัน

พวกผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาเข้าห้องน้ำตาม

มักจะเจอแล้วก็มีพวกแบบว่า

เยอะแยะทีเดียวแม้กระทั่งในห้างสรรพสินค้า

ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันนะคะ

นี่ อุ้ย นี่อะไรอะ มันก็มาดูอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวแล้วแล้วนี่นางถ่ายไว้เหรอ ใช่แล้ว
อะฟังสิจะ เล่าให้ฟัง ฉันจะเล่าให้ฟัง เขา นางเนี่ย ดู ช้าช้าช้านี่ เชิญเชิญ
ก็ไปเข้าห้องน้ำในลักษณะที่เป็นซ่วมซึมเพราะคิดว่ามันสะอาดดีใช่ไหม
ปรากฏว่า นั่งยองในขณะที่นั่งเนี่ยตัวเองก็มองเห็นเนี่ยว่า
ประตูห้องน้ำทำไมมันดูสูงเกินพื้นมาเยอะมาก
เหนือพื้นมาเยอะมากมันคือมันแบบเห็นแบบกว้างเกินไป
ในขณะที่นั่งเนี่ยมันเห็นเนี่ยนะการนั่งอ้าขาได้อย่างชนิดที่เรียกว่า
แบบทะลุทะลวงกันเลยทีเดียวนางก็เลยมีมือถืออยู่ในมือเนี่ย
คนสมัยนี้ก็มีมือถือตลอดเนี่ยขณะที่ฉันนั่งอ่านข่าวทุกคนก็ใช้มือถือกันอยู่เนี่ยนะ
ดูข่าวให้ ดูข่าวสิว่าจะเสริมข่าวอะไรตายแล้วทำไมแว้งอย่างเงี้ยล่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายเพื่อที่จะไปเก็บภาพอันนี้เนี่ย
เอาไว้ว่าดูซิห้องน้ำที่เนี่ยมันทำไมแบบว่ามันประตูมันสูงจากพื้นมากขนาดนี้
ในขณะที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยก็แบบแป๊บเดียวก็มีอีกผู้ชายคนนึงเนี่ย
เดินเข้ามาเป็นเห็นเป็นขาเดินเข้ามาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
เสร็จปั๊บเนี่ยพอแวบหนึ่งก้มลงมาดูเลยค่ะนางก็ก้มลงมาดูเลย
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เอาตายนี่ถ่ายเอาไว้พอดิบพอดีเลยคุณนึกออกมา
แล้วเวลามันก้มมานี่นะมันก้มมาก็พอดีพอดีเลยนะ
การนั่งยองในลักษณะที่เรารู้ว่าวิธีการนั่งซ่วมซึมเป็นยังไง
ก็เอากล้องถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยนางก็แบบว่าเก็บภาพอันนี้เอาไว้
แต่ยังไม่ออกมาจากห้องน้ำนะเพราะว่าก็กลัวอยู่เหมือนกันนึกออกไหม
ตอนนี้เนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้มันเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงได้ยังไง
ในขณะที่ก็มีคนคอยเป็นแบบทำความสะอาดอยู่ด้วยนะ
ห้องน้ำมันมีเด็กปั๊มเนี่ยที่ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
คงจะต้องอาศัยจังหวะที่แบบว่าเผลอๆเนี่ยก็ไปดูตรวจสอบดูเนี่ย
ผลปรากฏว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรกนะ
เขาบอกว่ามันไปเนี่ยว่ากระโดดไปด้านหลังนึกออกไหม
เพื่อที่จะเข้าไปกระดานทางด้านหลังอะ แล้ว เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องให้กล้องแบบว่าไป ไปดูสิ ไหน
แพนไปทางนู้นอะมันจะมีอะแล้วก็เผลอพลุบเข้าไปเนี่ย
แล้วก็ไปก้มดูเนี่ยทำอย่างเงี้ยอยู่บ่อยมาก
คือทำเป็นกิจวัตร ทำบ่อยมากแรกๆเนี่ยเด็กที่ปั๊มน้ำมันก็คิดว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคงแบบว่า เป็นมาเข้าห้องน้ำเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
มาใช้ห้องน้ำปั๊มใช่แต่ว่ามีคนเนี่ยเคยเจออย่างนี้ครั้งหนึ่ง
แล้วเขาเอาไปโพสต์ครั้งนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็เอาไปโพสต์
ผลปรากฏว่าเนี่ยโพสต์ลงไปในอี มาเฟียเนี่ย จับยังไม่ได้ตามจับได้ยัง
ผลปรากฏว่าเอารูปมาเทียบกันเนี่ยเป็นคนเดียวกันเลย
ในกล้องวงจรปิดใช่ไหม ใช่เป็นคนคนเดียวกันเลย
นั่นแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยประตูมันมันมันกว้างมากนะมัน
ไม่หรอกประตูห้องน้ำมันก็ ก็ เป็นประมาณนี้แหละ พี่ประตูห้องน้ำ มันก็ประมาณ นี้ไหมเนอะ มันก็ต้องประมาณนี้ไหม
มันอยู่ที่ว่ามันโรคจิตเท่านั้นเองก้มไปดูเขานั่นแหละ
โอ้ หน้าห้องน้ำไง ไปห้องน้ำตามเนี่ยดูสิมันแต่ นี่นี่มันเข้ามาทางด้านหลัง ไปตามห้องน้ำทำไมอะ
เออไม่ทำไมคุณพระดำทำไมผมไม่เข้าใจที่คุณพูด
ไปแอบดูเขาใช่ไหมแล้วเด็กมันรู้มันก็ มันตีมันกระทืบกระเทยเกือบตายเธอ จริง จริงเหรอ เขาว่าอย่างนั้นนะฉันไม่รู้

โดนกระทืบมาตั้งเยอะ จริงช่างหน้าช่างผมตั้งนั้นน่ะ

นะโรคจิต
ก็ใช่ไง มดดำเคยเคยดูแอบดูเหรอ
ฉันเคยแบบว่ามือแบบว่าก่อนลูกน้องฉันคนนึงอะไรอย่างนี้
โดนโอ้โดนผู้ชายตีมาแทบตาย

ยังไง
ก็ผู้ปกครองเด็กอะ เขาก็ไม่รู้จะเตือนยังไงเนาะ
เขาก็ไม่รู้จะติดต่อฉันยังไงอะเนาะ
เขาก็ส่งข้อความมาในรายการชีวิทยุสมัยก่อนอะ เออ
ช่วยเตือนลูกน้องคุณหน่อยนะครับนะคะทำไมอะ
เนี่ยลูกดิฉันเข้าห้องน้ำอยู่ ลูกน้องคุณไปปีนห้องน้ำจะกินลูกฉัน จะไปแอบดู

อก็พวกลูกน้องกันทั้งหลายนี่แหละ ที่เดินตามเป็นกระ

เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

สูญเสียเงินนับแสนนะฮะโค้ชหื่นแชทอวดกันในกลุ่มเขาว่าอย่างนั้น
เห็นไหม ล่ะคน เราตัวเนี้ยคือ ชาวเน็ตเนี่ยเขามีการแชร์เรื่องราวเตือนภัยสาวนักวิ่งมือใหม่นะครับบอกให้ระวังให้ดีนะ
กลุ่มนักวิ่งกลุ่มนึงเนี่ยมีพฤติกรรมแอบอ้างตัวเองเป็นโค้ช
สอนวิ่งให้กับสาวแต่ฉวยโอกาสหลอกล่อพาหญิงสาวเนี่ย
ไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยหญิงสาวบางรายถึงขั้นถูกหลอกเงินไปนับแสนบาทนะครับ
โดยเพจนักวิ่งกากเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า
เตือนภัยสาวๆนักวิ่งมือใหม่รู้จักกลุ่มวิ่งกลุ่มหนึ่ง
เจ้าของกลุ่มคืออดีตนักวิ่งทีมภาคใต้นะครับ

แต่เอาเรื่องวิ่งมาหาผลประโยชน์
เช่นขายประกันขายเสื้อขายเจล
อันนี้พอเข้าใจได้ว่าต้องทำมาหากิน

หลอกผู้หญิงสาวๆนักวิ่งไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย

ตอนนี้มันเลือกเหยื่อที่อยู่ต่างจังหวัด
เขาบอกอย่างนั้นบางคนนั้นโดนหลอกเงินไปด้วยนะฮะเป็นแสนแสนมันใช้มุกแบบนี้ครับว่าเมีย
ผ่าตัดมดลูกไม่ได้มีอะไรกันแล้วต่างคนต่าง
อยู่มันชอบไปโพสต์โชว์ผลงานในเพจวิ่งไหนดีนะฮะบอกว่าผล
การเอ่อผลผลของการโค้ชของตัวเองเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
นะ เขาบอกว่ามันพยายามดึงสาวๆเหล่านี้เข้ากลุ่ม เนี่ยแล้ว
ก็มันแค่ดึงมาแล้วก็ให้ใส่เสื้อมันแล้วก็ส่งคลิปยูทูป
จะด่าว่าสิทธิ์ล้างครูไม่จริงใจ สิทธิ์ล้างครูไม่จริงใจคือเป็นคนสอน
ตอนนี้มีหลักฐานรวบรวมกันพอสมควรนะครับเรื่องหลอกฟันผู้หญิง
ก็เห็นว่าทางส่งให้ทางกรกฐไปแล้ว
กกทก็ช่วยอะไรบ้างก็ช่วยได้นะก็ช่วยบ่อยกันหน่อยละกัน
เขาบอกว่าอศกขสุขภาพตัวเอง

สกข สุขภาพตัวเองอย่าใจอ่อนอย่าอ่อนใจอศได้แต่เตือน

สาสมัครการออกกำลัง
ก็ขอคืออะไรวะไม่ใช่ฮะ

สกขแปลว่าอะไรล่ะ

นี่ไง คือคำนี้ ไหน ไม่ใช่ ใช่เหรอ จะช่วยอะไรได้ บ้างอสกข คือคำนี้ อ๋อ จริงเหรอ จะช่วยอะไรได้บ้าง จริง ค่ะ เหรอ
บอกกูขำนะไอ้กูขำใช่ไหมเออสุขภาพตัวเองอย่าใจอ่อนอ่อนใจ
คืออะไรวะ งง แล้วแล้ว แล้วมันใช้วิธีการแบบว่ายังไงอะมีวาทศิลป์ดีมากเลยทุกคนถึงได้ยอมที่จะแบบตกไปเป็นแบบ
พูดยังไงอะ หล่อไหมอะ นักวิ่งอาจจะหล่อหรือเปล่า ก็ไม่แน่ ไม่เดี๋ยวนี้เขาเป็น
ก็เป็นกลุ่มนักวิ่งเหมือนกันเหรอ อ๋อเหมือนรัศมีแขแล้วชอบไปวิ่งกับลูกเกดใช่ไหมล่ะ ใช่เขาเป็นกลุ่ม

เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงชอบออกไปวิ่งไง ต้องไปเอาลงเอาเหรียญ ชอบไปวิ่งมาราธอน
แล้วก็คือที่อยากให้สุขภาพ อ๋อเออใช่เนี่ยน้องทวิตเตอร์เขาส่งมาบอกแล้ว
แล้วก็กูขำ อ๋ออสก อักษรย่อเข้าใจแล้ว เป็นอักษรย่อคะ เข้าใจ เข้า
พูดนะอุ้ย ฉันก็เหมือนกันบอกตามตรงฉันก็ไม่
รู้เรื่องแบบนี้ไม่รู้คนเราไม่รู้หมดทุก
ย่ออะไรอย่างนี้ไม่จำเป็น อืมสมัย ไม่เราเป็นภาษา เบรก ช่วงหน้า เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ถ้าสมมุติให้หวยแล้วทุกวันนี้หยุดซื้อชุดไทย เจ้าแม่ตะเคียนทองเขาบอกมาแล้วว่า อ้าวทำไม
ขอสายเดี่ยวแบบโป๊ สอสายเดี่ยวคนไหนถวายสายเดี่ยว เปรี้ยว
คนไหนเอาชุดสายเดี่ยวอุ้ยเลขตรงสามตัวตรง
ฉันให้นี่ เออ นางก็ไม่รู้ เอาอีกแล้ว นางใส่ออกมาด้วยไหม ฉันใส่ให้ชุดว่ายน้ำเลยดีไหม
ไปหนูฉันใส่ชุดว่ายน้ำไปแล้วแองจี้รีบเบรกเถอะเธอ แก้มมันจะ
มันอิ่มอะมันจะแตกมาป่ะ ฮะ นางไปฉีดนั่นไงฉีดฟิลเลอร์ไงเธอ
ใช่ ฟิลเลอร์มันก็บวมขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติไม่ไม่ใช่เธอ
อย่างพวกเราถ้ามุติไปฉีดฟิลเลอร์มันเขาจะไม่มีถุงใต้ตาอย่างเงี้ย
นางไปฉีดมาหมดแล้วไง นางไปฉีด แล้วก็นาง ไม่ใช่ ระวังนะ
ไปอยู่หน้าผากนี่ต่อหน้าต่อตานะ อย่าลืมไม่ใช่แต่นางไป
แล้วว่าพูดอะไรไว้มั่งอะฉันรู้หมดนะ นางไปฉีด
ฟิลเลอร์แล้วก็ น่ะฟิลเลอร์หมดอะตรงเนี้ย อะสวยไหมล่ะ งง สวยไหมล่ะ

เอาละฮะจากกรณีที่บ้านวังห้างนะฮะที่อำเภอกบินบุรีจังหวัด
หนี้ปลดสินกันสุดฤทธิ์ห้าสอง สอง ห้าสองสองนะฮะแล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งแม่ถูกกันสู้ตายเนี่ยงวดหนึ่งธันวาที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งเชื่อกันว่าเจ้าแม่ ตะเคียน เจ้าแม่ ตะเคียนเจ้าแม่ ตะเคียน ถูก นี่นี่นี่นี่เจ้าแม่ เลขอะไรห้าสองสอง แล้วยังไง นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่ใช่ไหมเสื้อ ฟ้านี่ใช่ไหมเสื้อฟ้า นี่ใช่ไหม

เป็นสองพี่น้องกันด้วยนะ เขาอยู่ เขาคู่กัน นะฮะ อ๋อ คู่กัน อะแล้วเสื้อฟ้าเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เสื้อฟ้าเมื่อกี้ใครอะ ชื่อแม่ อุ้ยมีหน้า

ตะเคียนเนี่ยนะเขาเกิดมาเพื่อให้โชคให้ นี่เขาชอบอย่างนี้ เขาฉันบอกแล้ว นี่นี่นี่นี่นี่นี่ จริงเหรอ
ตะเคียนพี่หรือตะเคียนน้องที่ชอบ

ไม่ผมอยากรู้ตัวไหนตะเคียนตัวพี่หรือตัวน้อง
ปล่อยเขาไปปล่อยให้เขาเป็นไปคนเดียว

หนุ่มปัญญาอ่อนอะ ไม่ได้

ย

ขอสงบสงบสักวันหนึ่งได้ไหม

คือชาวบ้านเขาแฮปปี้มาก

แต่นางบอกปลดหนี้ปลดสินเพราะตะเคียน

ที่บ้านวังห้างจังหวัดปราจินบุรีเนี่ยหลังจากที่ให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านวังห้างเนี่ย
อุ้ยชาวบ้านจากแดนไกลเนี่ยสามงวดติดต่อกันนะฮะ
จนเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เตรียมจะสร้างสารใหม่ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนแล้วล่ะ
ผู้โชคดีเนี่ยก็ได้นำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
แต่แปลกสุดในจำนวนนั้นเนี่ยคนก็บอกว่าผิด คุณคิดผิด

ต้องชอบกางเกงยีนขาสั้น

ซึ่งโอเคละใครก็แล้วแต่สะดวกชุดไทยมันเยอะแล้ว

จากนี้ยังมีผู้ถ่ายติดรูปแม่ตะเคียนอยู่กับต้นตะเคียนอีกด้วย

เมื่อกี้ฉันเห็นมีหน้าคนอะเดี๋ยว

เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะขึ้นไปข้างบนละเดี๋ยวก่อน ไหน พี่ตาฝา ไหน

นี่ไงซ้าย มือเห็นไหมเมานั่นไง ไหนไหนหยุด หยุด เออเออเออนั่นไง
บนซ้ายมือไงต้นซ้ายอะ ไหนกล้องมันบังแก มันกาฝากหรือเปล่า ไม่บัง
ผมเห็นอยู่ไหนข้างบนน่ะกลมๆเล็กๆน่ะนะ กาฝากหรือกิ่งหัก
อะไรนะเขากิ่งก็หักออก ไป แต่ มันเหมือนหน้าคนไหม มันเหมือนหน้าอันนั้นนะนะ หนุ่ม
เออมีตามีจมูกมีปากมีผมด้วยเห็นป่ะ จริง พอทีอย่างนี้ ไปไกลกว่าเรา
ลงมาสิให้มันลงมาตรงไทยรัฐสิเออถ้ามีจริงอะลงมาตรงไทยรัฐ เอาอย่างนี้ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าไงรู้ไหม ว่าไง

นำชุดสายเดี่ยวเนี่ยที่มีผู้โชคดีนำมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย

เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยชอบชุดสายเดี่ยว
คือนางเนี่ยคือนางเจ้าแม่เนี่ยนะแม่แม่ตะเคียนเนี่ย

นางไปเข้าฝันผู้โชคดี

ต้องอยากรู้ว่าคนที่ไปเข้าฝันเป็นองค์พี่หรือองค์น้อง

ชุดไทยของเจ้าแม่น่ะเยอะแล้ว

แล้วนางก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่น
เจ้าแม่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอายุเขายังน้อย
ให้นางมาใส่ชุดไทยนางไม่ชอบ
นางอยากได้ชุดสวยแบบวัยรุ่น
ส่วนเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเป็นสองพี่น้องกัน
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติใครเอาชุดสายเดียว
ชุดกับกางเกงขาสั้น
ไปบอกนางก็จะให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
ซึ่งก็แปลกคนที่เอาชุดสายเดี่ยวกางเกงซะ

รวมทั้งตัวเองเนี่ยถูกมาสี่แสนกว่าบาท
พี่หนุ่มนางขู่เป็นอย่างนั้นแล้ว
วันนี้ชาวบ้านก็เลยมาพัฒนาบริเวณดังกล่าวเนี่ย
เพื่อรองรับประชาชนจากทั่วสารทิศเลย

ไม่แต่จริงว่าที่พี่คนที่เคยมาออกมูไนท์ไง

บ้านเจ้าเรือนใส่ชุดแบบเซ็กซี่เลย

บางคนเป็นเมียเจ้าที่นะเธอ

จำเทพธิดาช้างเทพธิดาช้างเป็นเมียเจ้าที่โดนเจ้าที่เอาทุกวันเลย

มันจะแบบว่าทำเนี่ยสร้างทัพที่ของการแบบว่าสงครามเนี่ย
เยอะมากคือมีทหารตายเยอะ

จับขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แยกอย่างนี้ทุกคืนเลย

โอเค เออ มารินสาเล่าให้ฟังอะ

พระดีกว่าพระพระ ทำไม พระนี่ก็ทีเด็ดนะ เออตีกันเอง
ยังไง สมัยเนี้ยก็มีพระองค์หนึ่งนะใน รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
มีพระรูปหนึ่ง นะ เอ่อมีรายงานว่าพระจำลอง อุ อืม อืม
พระโยเป็นพระลูกวัดแห่ง หนึ่งในพื้นที่ ตำบล ตาขันในอำเภ อุ้ยตาแตกเลย
บ้านค่ายจังหวัดระยอง เดินทางเข้ามารับการรักษาอาการตาที่แบบว่าช้ำข้างหนึ่งเนี่ยนะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ด้านด้านซ้าย นี่นี่ดึก
ดึกที่ผมเจอสภาพที่ผมหนีเลยนะเนี่ยผมวิ่งหนี
ไม่สินี่เขาก็ทำเบอร์เบอร์ไว้ไงหน้าไม่น่ากลัว เออนะ เออแล้วยังไง
โดนแบบว่าบอกว่าถูกกระแทกทำให้บ่อน้ำตาแตก
แล้วก็เผยว่าพระเนี่ยลูกวัดอีกรูปหนึ่งเนี่ยเป็นคนต่อยและและองค์องค์เนี้ยก็ใส่แว่นอยู่ด้วยคือแว่นอันนี้แหละค่ะ พอต่อยมาเนี่ยไอ้ตัว แว่นเนี่ยมันก็ไปกระแทกกับดวงตามันก็เลยทำให้แบบว่า เรียกว่าเกือบจะตาบอด กันเลยทีเดียวพระจำลองอืม ตาบอดเล่าว่าตอนบวชเนี่ยนะเออท่านเนี่ยบวชมาประมาณสิบสี่พรรษาแล้ว นะคะจนมีเช้าวันหนึ่งของวัน
อ้าวพระ ไปออกบิณฑบาตเถอะ
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยเกิดความไม่พอใจขึ้นมาซะอย่างนั้นอะ
คงจะไม่อยากไปออกบินทบาทมั้งคือเช้าไปก็คงแบบว่าง่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ชกเข้าไปที่เบ้าตาของพระองค์แรก
นั่นแหละ ก็เดินเป็นยังไงอะ
ก็เรียกว่าจะเอาเรื่องไหม
ท่านก็บอกโอ๊ยไม่เอาเรื่องอะไรหรอกเพราะเดี๋ยวพระวาทิเนี่ยเขาก็จะลาสิกขาไปแล้ว
อีกประมาณแบบว่าสิ้นเดือนเนี้ยเนี่ยก็คือพระองค์เนี่ยที่ แบบว่าเป็นคนก่อเหตุอืม
เก๋เนอะช่างเป็นคนดีเนอ

เขาบอกพระดีก็มีพระตุ๊ดก็เยอะใช่ไหมล่ะ

ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะวิ่งมานี่ไงไม่พูดไม่ได้

เหรอ เนาะวิ่งมาขอถ่ายรูปเลย ฉันก็เคยเจอ โอ้เพราะซื้อเมคอัพกันอยู่อย่างเงี้ย
ซื้อเมคอัพอยู่นี่ในห้างอะเดินจีวรแบบว่าพิ้วแล้วบิด
จริงหรือแม่ชี เหรอ พระ อืม จริงฉันเห็นแล้วแบบ
อุ้ยคุณพระช่วยอะไรกันนะกันหนา ไม่หอม คุณคิดจะบวชบ้างไหม
บวชก็เคยบวชแล้วไงบวชเน้นอะไรอย่างเงี้บวช
แล้วบวชพระเนี่ยฮะจะบวชพระไหม รอเธอเป็นอะไรไปก่อน
บวชหน้าไฟให้ ไม่เป็นไม่เป็นผมจะแข็งแรงผมอยู่ไปจนแก่จนเฒ่านู่น
แต่คุณบวชได้ อยู่จนมาอยู่จนมาอยู่แต่งงานนะนะ คิ้วคิ้วสักคุณสักคิ้ว
มันจะบวชไงวะ ไม่ก็นี่เช้าขึ้นมาก็ให้ช่างไปกบสิ ได้ ไม่ได้หรอก
โอ้ไม่ได้ก็เครื่องสำอางไม่ได้นะ ห้ามแตะต้อง คิ้วโดดเด่นขนาดนั้น
เครื่องสำอาง ใช่ไหมล่ะถ้าพระเครื่องสำอางก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
เครื่องหอม ก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกวันนี้ เออมันมีอยู่ในข้อกำหนด
บางทีเราให้แยกเป็นสองอย่างทุกวันนี้อาชีพพระ คืออาชีพพระก็คือว่า
เอาผ้าเหลืองเนี่ยมาหากินจริงจริงบินทบาทอะไรทุกวันอะคุณคิดดูเดินบินทบาทเนี่ย
เดินใส่คนละยี่สิบบาทพอแล้ว ยี่สิบบาทสิบบาทก็ได้สองร้อยแล้ว เออ
ถูกคนนะสิบคนพอเดินไปเรื่อยเนี่ยสิบคนให้คนใส่คนละยี่สิบ
ยี่สิบบาท ใช่ไหมกับพระจริงๆอะก็มี วันเดือนสองร้อยหก อืม
เขาบอกว่าบางทีอะเราอย่าเมื่อก่อนอ่านข่าวก็จิตตกเขาบอกว่าให้ให้เราไปดูกัน
สมัยว่าเออเราก็มองไปว่านั่นคืออาชีพพระ กับพระปฏิบัติพระปฏิบัติจริงมีนะ
อืม มีสิทำไมจะไม่มี ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณพ่อสุดภูมิใจลูกชายส่งกันบ้านครู
วาดรูปอย่างเหมือนเลยนะฮะสมแล้วที่มีพ่อเป็นกราฟิกว่าอย่างนั้น นี่ นี่ มีพ่อเป็นอะไรนะ
กราฟิกนี่นะฮะ เป็นรูปออกซิเจน นี่นะครับ อ๋อรูปออกซิเจน อ๋อไม่มีอะไรเลย แต่เด็กมันก็
ความคิดสร้างสรรค์ดีนะ สร้างสรรค์บ้าอะไร ล่ะ เกลียดอะสิ เป็น โพสต์ ที่มีคนพูดถึงพร้อม
กับการกดไลค์กดแชร์ต่อเป็นจำนวนมากนะฮะชั่วข้ามคืนเดียวโอ้โหแชร์กันเยอะมาก
สำหรับโพสต์สุดภูมิใจของคุณพ่อ

ณัฐวุฒิ ใสใสกาสุคนเลย ปสาม

การบ้านของลูกในวัยปฐมศึกษาปีที่สาม

สมแล้วมีพ่อเป็นกราฟิก
ภูมิใจในตัวลูกจริงถุย
นี่ เขียนมาอย่างนั้นเห็นไหมพ่อเขาเขียนมาอย่างนั้นเลย

คุณครูให้โจทย์ก็คือให้ นักเรียน นั้นเขียน ทับศัพท์ทับศัพท์ภาษาอังกฤษ

ความคิด สร้างสรรค์พี่ ออก งานนี้ หนุ่มน้อย เรียกได้ว่าฉลาดล้ำ ไม่ไม่ได้
เพราะเจ้าตัวเลือกจะเขียนคำว่าออกซิเจน

นี่มันส่อแววของความกะล่อนเลย
โตขึ้นนี่จะหนักกว่านี้เลยนะ

ใช้คำอื่นก็มีตั้งเยอะแยะที่ทับศัพท์

ไม่รู้แต่ในมุมมองอันนี้คือฉลาดนะ
ฉันว่ามันขี้โกงเหมือนแกตอนเด็กไงแกถึงได้ชอบ
จริงอันนี้ฉันถือว่าฉลาดนะ
ไม่ได้นี่หลักจิตวิทยาเด็กนี่ชิบหายเกิดเลยนะ
ต้องสอนกันใหม่ไม่ได้มาฉลาดงี้ไม่ได้ไม่ได้

เขี้ยวลากดินมากเลยมันก็ล่อนนะดิ
นี่มันคือแสดงความกะล่อนของคน
ต้นคริสต์มัสสี่ร้อยเจ็ดสิบล้าน
โอ้โห เลอค่าที่สุดใน โลก ยิ่งใหญ่อลังการและ แพง เลอค่าที่สุดอีกแล้วเอาตาย ที่ที่ของ
แพงนี่ลดจริงว่ะกัญชัย เลย
ก็อันนี้นะคะพาไปยนโฉมต้นคริสต์มาสนะคะที่แพงมาก
อยู่ทางตอนใต้ของประเทศสเปนเลยค่ะ
อยู่ในโรงแรมระดับหรูห้าดาวเลยนะคะในเมืองมาเบยา
ต้นคริสต์มัสนี่มันถึงได้แพงมากขนาดนี้
เพราะว่าประดับประดาไปด้วยของที่แบบว่าเลอค่า
สูงถึงหกเมตรด้วยกันมีมีฟาบิเย่
รู้จักไหมฟาบีเย่ ตอนนี้เป็นไข่นะไข่จากนกอีมูบ้าง รู้จักไข่
ใช่ใครจะใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไข่จากนกกระจอกเทศมั่งนะที่เขาแบบว่าใช้แล้วเนี่ยนะ
แต่ว่าไม่แตกใช่ไหมแค่เจาะเอา เอาไข่ ข้าง ในออกไปอืมเอา ไข่ ออกไป
เขาก็มาทำเป็นฟาบีเย่ในลักษณะแบบนี้นะ
โดยที่แบบว่าก็จะมีแบบว่า ดีไซเนอร์ต่างๆเนี่ยนะคะร้านเสื้อผ้าแถวหน้าของโลกเนี่ยนะ
เอามาประดับประดากันไปหมดทุกเรื่องทุกราวเลยนี่นาง
จระเข้แท้อุคุณพระคุณเจ้า
คุณพระคุณเจ้า เออชอบชอบ

อันนี้เขาก็ลนลงอยู่มันหูฉลาม
จราเข้เขาเลี้ยง ก็เหมือน เขาเลี้ยงเอามาทำหนัง
เขาไม่ได้หมายความว่าไปที่ป่าอเมซอนหรืออะไรก็ไปแทงมา

เขาไม่ได้แบบว่าเอามาแบบ เขาเลี้ยง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เออ

แต่ปลาฉลามเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงสำหรับมากิน

จะบอกว่ากิ่งของต้นคริสต์มัสเนี่ยนะมีเพชรชมพูสามกะหลัดนะ
นี่เห็นป่ะดูที่มีแหวน ที่สุด เลิศไหม เออที่สุดว่ะใช่
ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด ล้านเนี่ยมีเพชรดำด้วยนะสามกะลัด
โอ้โหคุณพระคุณเจ้าอะไรกันเนี่ยมีทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันน่ะ
รวมแล้วเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาทเนี่ย
ส่วนไข่นกกระจอกเทศที่เราเห็นอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะ
แล้วก็มีสีฝุ่นโรยกากเพชรนี่ยังไม่พอนะก็ยังมีแบบว่า
คุณพระคุณเจ้าเลิศ
ก็รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านบาท
ชนะเลิศ
ถ้าอยู่ในเมืองไทย จริง ไร้สาระเนี่ยแบบอย่างเงี้ย เนี่ยแบบนี้มันไร้สาระ
จริง อย่าใส่นะเสื้อแบรนด์เนมอะ รองเท้าแบรนด์เนมอย่าใส่นะมาเนี่ยมัน
นี่มันทำมาเพื่ออะไร ทำมาเพื่อใครเนี่ยอันเนี้ย ไปใส่บาจา
คนที่เขาโตขึ้นมาแล้วเขาผลิตแบบนี้ได้
ตอนเด็กเนี่ยเขาต้องวาดรูปออกซิเจนนั่นส่งครูเหมือนกัน จริง

มันกะล่อนขนาดนั้นมันไม่มีทางเจริญมาถึงการว่าลักษณะ

จริงไม่ถ้าปล่อยไปเนี่ยนะมันก็ร่อนแน่
เธอเข้าใจคำนี้ไหมไม่ใช่เอาตัวรอดด้วยอย่างนี้ในลักษณะเขาเรียกว่ากะล่อน
นี่พวกนี้สิเขาเป็นพวกสร้างสรรค์จริงๆ สร้างสรรค์ยังไง

นั่นชิลชิล ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายนั่นชิล

เอาพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ช่วงหน้าดราม่า
โอปอใช้คำว่าต่ำบนเวทีหมายถึงอะไร

ขอยืนยันว่าปอไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น

โอปอเป็นคนไม่ได้คิดอย่าง นั้น แน่นอนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง ใช่ ไหมเออผมว่าเขาเป็นคนน่ารักจะตาย เขาบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยคือพ่อโพสต์
พ่อเป็นคนโพสต์ ไม่ใช่หรพ่อเป็นคนกราฟิก
แต่ปรากฏว่าลูกอะวาดรูป พ่อเขาวาดเองอันเมื่อกี้ ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นตัวลูกคือพ่อ
สนุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกเขาอะวาดเป็นรูปจีรา
สต์เล่นอย่างนี้เนี่ยแล้วชื่อลูกกับนามสกุลก็หลาออกไปขนาด เขาอาจจะ
เดี๋ยวแบบว่าลูกมันก็เป็นปมด้อยนะไม่ได้

เราก็ต้องแบบว่ามีรางวัลหรือชื่นชม
เขาวาดรูปยีราฟมาโอ้ยเก่งมาก

แล้วเดี๋ยวมันก็แล้วเดี๋ยวมันก็แบบนึกออกป่ะ
อันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันอย่าเล่นอย่างนี้
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกนะฮะ

ก็ต้องเป็นโอปอลอยู่แล้วเป็นพิธีกรบนเวทีเนี่ย
หลังจากกระแสชาวทวิตเตอร์เนี่ยที่ได้ออกมาตำหนิ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหลายคนคิดว่า

บอกว่าเออชมชมชมอย่าลืมเจ๊น้ำพูดอย่างเงี้ย เธอก็ดึงเขาลงต่ำ
ใช่ คือต้องเออปลูกฝังยีนความต่ำเนี่ยให้นางทุกวัน ทุกวันถูกไหม
เพราะไม่งั้นนางจะลืมไงนางก็จะเชิดคอใส่เครื่องเพชรของนาง
อะไรอย่างเงี้ย คือ นี่เธอกำลังจาบจ้วงคุณชมพู่อยู่นะ แต่ขอให้เชื่อนะคะว่า
จากการเคี่ยวกรำตั้งแต่แรก จนวันที่ ห้า ที่ทุกคนจะได้ดูแล้วเนี่ย
มันคือคำว่า เฟกค่ะ ใช่ มัน มันคือคำว่าต่ำพอในเลเวลที่คุณต้องการ อะไรอะ ไม่ ไม่
และมันคืออรรถรสที่คุณต้องการ อ๋ อ อืม มัน ก็สนุกสนุกกันคือคน
ไม่มันคือหนังใช่ไหม แล้วคือตัวตัว ชมพู่เขาต้องเล่นละคร มันคือหนัง
ต้องเล่นหนังเป็นตัว คือเรื่องของเรื่องไอ้ชมน่ะมันก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
อะเหมือนแบบว่าต้องแบรนด์เนมต้องอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
คราวนี้ภูมิกับก็เลยทำก็ได้ให้มันลงต่ำลงมาหน่อยคือหมายถึงว่า
ไม่ใช่หมายถึงต่ำตมอย่างนั้นเข้าใจป่ะคือแบบลงลดลดลดลดความเป็นชมพู่
เพราะเจ๊น้ำมันถึงเวลาเวลามันเล้ามาไลฟ์มัน hardcore คือมัน hardcore
มันใช้คำแบบตรงไปตรงมาเลยล่ะ แต่ว่าก็เลยไปบอกว่า
คือชมพู่เล่นเป็นตัวเป็นเจ๊น้ำ จริงๆเหรอเ ป็นเจ๊น้ำจริงๆเนี่ยเหรอ เป็นเจ๊ น้ำ
ก็คือเอาคาแรคเตอร์ของเจ๊น้ำมาใส่มีเอสุภาชัย
เอาคาแรคเตอร์ของกระเทยหลายๆคนมาใส่เยอะแยะ เลย สาม แซ่บเราสัมภาษณ์แล้ว
เรารู้เรื่องกันไปหมดแล้ว เออเป็นรวมของแม่ค้าหลายคนในออนไลน์แบบนี้
บางคนก็บอกว่าเหมือนเจ๊เลยนะที่ไข่เจียวปูค่ะเจ๊ไฝ
เอาความเป็นเจ๊ไฝกับเจ๊น้ำมาผสมกันแต่คือ character ต้องเป็นเจ๊น้ำ
ซึ่งเวลาพูดเขาก็จะพูดจาหยาบคายอะ จริงด้วยความสนิทกันอะ
กับปอกับผู้กำกับมันเรียนหนังสือมาด้วยกันไงก็อาจจะสนุกมากในตอนสัมภาษณ์นั่นแหละ
เข้าใจล่าสุดเนี่ยโอปอลได้ออกมาเอ่อทวิตแล้วนะครับ
ข้อความขอโทษแล้วก็น้อมยอมรับผิดโอ้ปอ นะมันไม่ได้ผิดเลยแกนะ
ได้มีเจตนาใช้คำว่าต่ำในเชิงดูถูกแล้วคนอย่างโอปอล
รับรองไม่เคยดูถูกใครอยู่กับมันมาเป็นสิบสิบปีคนอย่างมันไม่เคยดูถูกใคร ใช่ก็เป็นคนน่ารักมากนะโอปอ โอปอเป็นคนที่ไม่เคยดูถูกใครจริงๆนะฮะแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกับ เอาอีกแล้ว ตัวดีอีกแล้ว แต่เอาความ
จริงนะโอปอฉันยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยโอปอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า จิตใจ ของมันเนี่ย ไม่เคย เหยียด ใครแล้ว ใน ใจของมันอะเป็นคนที่แอนตี้ในการแบ่งชนชั้นวรรณะ มาก เพราะ ว่าตัวมันเองอะ เขาไม่เคยเหยียดใครเ ขาไม่เคยเหยียดใครเขาไม่ เคย เหยียดใครถูกเขาเขา ต่อต้านคนบูลลี่คนด้วย โอปอ
สมัยมาใหม่ใหม่อะตัวมันเองก็โดนตัวเองก็โดนคนดูถูกอย่างงู้น
อย่างนี้มาตลอด จริงแล้วตัวมันเองเนี่ยมันเล่นเป็นคนใช้ตลอดเลย
ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปอ มันไม่เคยดูถูกกันแล้วมันก็เป็นคนที่พูด
เฮ้ยอย่าแบ่งชนชั้นวรรณะอย่าเอาความรวยความจนมามาวัดกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือโอปอลเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะแล้วก็ปอก็พูดว่าตัวเองเนี่ย
ได้มีเจตนาในการใช้คำว่าต่ำในเชิงดูถูกกับอาชีพไหนหรือใครในการสัมภาษณ์แม้แต่นิดเดียว
แล้วก็ขอโทษทุกคนที่คำพูดของตัวเองเนี่ยไปกระทบจิตใจใครนะฮะ
ทำให้หลายคนเนี่ยเสียใจเสียความรู้สึกหลังจากทวิตข้อความนะ
ก็มีคนมาให้กำลังใจโอปอลเพราะเชื่อว่าโอปอลไม่มีเจตนาดูถูกใคร
รวมถึงขอบคุณด้วยที่โอปอลเนี่ยมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวด้วย
ยืนยันรู้จักกับโอปอมเป็นหลายสิบปีเนี่ย

ผมหยิกฟูอย่างนี้
ดูดิเดี๋ยวนี้กลายเป็นสวยสักขนาดนี้
แล้วพอเวลามีลูกไปแล้วนะมันก็พยายามลด เป็นมนุษย์แม่
จนสวยเลยเนี่ยต้องยอมรับว่านางแบบ

กับเมื่อก่อนนี้คนละเรื่องอะไปถึงเรื่องเรื่องอะไรนะหนังเรื่องอะไรนะ
ชมพู่ก็ต้องไปใช่ไหมเพราะเขาเล่นเป็นตัวเองในเรื่องใช่ไหมคะ
นี่เลยสามีก็ไปด้วยแม่สามีนะคะเอ่อก็ คุณไปดูภาพแล้วเดี๋ยว
ฉันจะบอกเลยนะคะว่าเกิดอะไรกันขึ้น
อีกทีสิ โอ้ อะ นะก็เป็นที่อิจฉาตาร้อนกันเลย
ทีเดียวมีการจุ๊บกันกอดกันนะให้กำลังใจกันนะ
เรียกได้ว่าออกสื่อตรงขอบเวทีตรงนั้นนั่นแหละคุณขา
ในวันแถลงข่าว ภาพยนตร์นะ
ที่ชมพู่เขาเล่นเรียกว่าเป็นอีกคู่ที่เติมเต็มความหวานกันได้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวมีบุญนะลูกสาวเอ้ย
พี่หนุ่มต่อค่ะ กัญชัยเล่นโทรศัพท์

มาถึงเรื่องนี้พี่สะพ้ายนะครับแจงชัดสัมพันธ์ฝนฮอร์โมนกับไฮโซกี้
ชี้ฝนไม่ได้หวังคบคนรวยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องราว Talk of the Town เหมือนกันนะครับ
ที่หลายคนให้ความสนใจกับประเด็นที่ไฮโซกี้สราวุธเจ้าของรังนกชื่อดังครับ
ขับรถเฟอร์รารี่เนี่ยนะฮะพุ่งชนเข้ากับ barrier เป็นแนวกั้นก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า
ซึ่งในส่วนของ รถคันดังกล่าวนั้นฝนสนันทชัดหรือน้อง ฝนฮอร์โมนนะฮะได้นั่งไปด้วยพินาศเลยอะนั่งอยู่ด้วย
เนี่ยครับคือสภาพของรถที่ถูกชนวันนั้นนะครับ

อย่างไรก็ตามนะครับได้มีกระแสออกมาว่าฝ่ายไฮโซกี้นั้นมีภรรยาอยู่แล้ว
จนกระทั่งทำให้สาวฝนเองไม่พอใจ
และพร้อมที่จะเอาผิดเพจที่ก่อให้เกิดข่าวนี้ขึ้นนะครับ
ล่าสุดนะฮะคุณมินนะครับซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของตระกูลเสรี ธรณกุลใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม

คุณโต้งก็คือคุณสรรนะฮะ
แล้วก็คุณกี้คือคุณสารวุฒิเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
กี้คือตัวน้องชายเนี่ยเป็นคนที่ขับเฟอรารี่ชนแท่ง barrier นะครับ
และกี้นั้นไม่มีภรรยาส่วนโต้งเป็นสามีของมิน

พร้อมแจงว่าฝนไม่ได้แย่งสามีใครฝนนิสัยดีไม่ใช่ผู้หญิงที่หวังคบคนรวย
จบนะเลิกถามได้แล้วจะลงรูปดูหน้าด้วยว่าคนไหนแน่
จะด่าใครเอาให้ชัวร์ก่อนหน้าแตกนะจะบอกให้

เอาแล้วม้าบอกแล้วให้เขาไปไดเอทไหมพี่หนุ่ม

เนี่ยนะครับก็คือเป็นประเด็นในสังคมเลย
เป็นประเด็นที่เขาพูดกัน
เนาะว่ากันไปอะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันฮะ
อัปเดตโอมอับชากับสามเกาหลีบอกจะแต่งงานกันนะ

นนท์นะเรื่อง หนังผีเรื่องอะไรนะ อ่านี่เรื่องอะไรห้าแพร่งผา

โดมโอมโอมโอมโอมเพียง พักชูฮี
โอมนี่คือโอมชัดชานะโอม
หน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ ก็เนี่ยพอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไร

อ่านางชื่อว่าพักจูฮี พักจูฮีว่ะ
ไม่ใช่ปักจุงฮีนะ ปัก ชู ฮี โอเค เปิด ชู ฮี ปักจุย
ว่าความรักตอนนี้ก็ดีสลับกับบินไปบินมาเรื่อยเลย

แต่อ้วนรังสิตก็มีแฟนเป็น เกาหลีแต่งงานแล้ว แต่งไง ตลกมาก โอ้ย

มีแต่เมียอ้วนสักคิ้วสวยมากนะ อืม

ส่วนเรื่องปัญหามันก็มีกันทุกคู่นะ
อยู่ที่ว่าคู่ไหนเนี่ยจะปรับความเข้าใจกันยังไงอันนี้
ตอนนี้ก็คือเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วมันจะอยู่ห่างขนาดนี้นะ
เรียนรู้วัฒนธรรมกันไปแล้วก็นำมาปรับใช้
ส่วนเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคตจะเติบโตมีครอบครัวจริง
มันก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะเอ๊ะภาษาได้ไหม
ภาษาคุยอะไรกัน แล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างมาเกี่ยวข้องนะคะ
จังเลยอยากเรียนภาษาเกาหลีอะมีใครสอนไหมอะ

อ่าเร็วอ่านข่าวอย่ามาอะไร ไม่มีแล้ว
อ่านข่าว กันชัย เออฮารุ ระทึกอืม กาย ฮารุระทึก คือกาย กับฮารุ เนี่ย
เขาไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังทะเลาะกับแฟนสาวอยู่แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
แล้วกายเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปห้ามนี่ดูแล้วตบอย่างนี้
ในหนังเหรอ เรื่อง จริงสิ ไม่เรื่องจริง เลยนี่ แล้วกายเข้าไปห้าม
ใช่ไหม กายพยายามเข้าไปห้าม ตอนจบแล้วค่ะ ตอนนี้เขาเขาก็บอก
ตอนแรกคือเหมือนไม่อยากจะยุ่งเพราะ นั่นไงกาย เออเออ
กายก็พยายามเข้าไปห้ามทับนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจบลงตรงไหน
อะไรอย่างเงี้แต่รู้แต่ว่าฝ่ายชายทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ด่าแล้วก็ตบตีอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ไม่ควรเนอะ โอเคเนอะ

มันเป็นนักมวยนะ นักมวยนะ
ต่อยแล้วล่วงนะบอกให้ นะ
นี่เอาแล้วเอาแล้วเห็นไหมล่ะ นี่ในไกล ไม่ไม่นี่

ผม กลัวคุณกายสอยเขาไม่ให้หรอกเอาละ

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ